ช่วงเกษตรทำเงินวันนี้ขอพาไปดูเรื่องของการเลี้ยงปลาในกระชัง
เทคนิคการป้องกันปลานอกน้ำตาย
แล้วอย่าลืมตอบคำถามมาด้วย
ปลาในกระชังที่เลี้ยงเขาเลี้ยงในจังหวัดไหน

เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำ
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
จนทำให้ปลาปรับสภาพไม่ทันล้มตายเป็นจำนวนมากขาดทุนและเสียรายได้

เกษตรกรเขามีวิธีจัดการกับปัญหา
เพื่อลดความเสี่ยงในการขาดทุนจากความสูญเสียแล้วครับ
ชาวตลอดข่าวมารู้จักกับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังบ้านมะค่า
ตำบลโคกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของกระชังปลาก็คือพี่ประเสริฐแรมกระโทกอายุ สามสิบหก ปี
ที่ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาปรับใช้ในการเลี้ยงปลากระชังครับ
พี่ประเสริฐดูแลปลากระชังที่เลี้ยงไว้อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนจากใช้น้ำมันมาเป็นโซลาร์เซลล์ครับ
เป็นการใช้แบตเตอรี่ร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์
เพื่อลดต้นทุนในการที่ผลิตในออกซิเจนให้ป่า
เพราะว่าปลาที่เราใช้เนี่ยบางทีเราใช้น้ำมันต้นทุนมันจะสูงขึ้น
แต่ถ้าเราใช้ของโซลาเซลล์เนี่ยเข้ามาในเป็นส่วนร่วมเราจะช่วยประหยัด
ที่นี่ครับเกษตรกรเขาติดระบบโซล่าเซลล์เพื่อนำไฟฟ้า
มาใช้ในการสร้างระบบป้องกันแจ้งเตือนในการเลี้ยงปลากระชัง
ทดแทนการใช้น้ำมันช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับ
ระบบป้องกันแจ้งเตือนมีทั้งติดตั้งปั๊มออกซิเจนเพื่อเพิ่มอากาศในน้ำ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อสังเกตสถานการณ์แบบเรียลไทม์
และติดตั้งเครื่องวัดออกซิเจนในน้ำที่จะช่วยแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
เมื่อออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานด้วยครับ
ระบบทั้งหมดนี้จะช่วยให้เกษตรกรแก้ไขความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับปลาในกระชังได้ทันเวลาครับ
ป้องกันและเลี้ยงปลาให้พร้อมขายที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ